ซึ่งจังหวัดภาคตะวันออกทั้งชนบุรีจันทบุรีระยองและตราด
ก็จะได้รับผลกระทบแล้วก็มีการเตือนนะคะ
ว่าแม้จะไปเดินเล่นชายหาดได้บ้าง

ถูกคลื่นทะเลซัดชายฝั่งทั้งบ้าน
เรือนร้านอาหารเสียหายกว่าร้อยหลังคาเรือนเลยนะคะ
แต่ว่าหน่วยงานก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแล้ว

ท้องฟ้ามืดครึ้มมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
สภาพอากาศในช่วงเช้าของพื้นที่จังหวัดระยอง
ก็มีท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกโปรยปลายลงมาบ้างนะคะ
ส่วนบริเวณถนนเลียบชายหาดสุชาดาตำบลเดินพระ
และตะมนต์ปากน้ำอำเภอเมืองระยอง
ระยะทางกว่าสี่กิโลเมตรเนี่ยพบว่า
ตั้งแต่เช้ามืดชายหาดมีคลื่นลมแรง
พัดเอาเรือเล็กที่จอดอยู่ชายหาดเนี่ยขึ้นมาเกยตื้นด้วยนี่นะคะ

เพราะว่ามีคลื่นลมแรงคลื่นสูงกว่าสองเมตร
ซัดเอาน้ำทะเลพัดเข้ามาจนถึงริมหาดเลยนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งบริเวณหาดแหลมเจริญ
ตำบลปากน้ำเรือประมงต่างจอดเทียบท่าไม่ออกหาปลานะคะ
แล้วก็มีเรือประมงบริเวณชุมชนโบดยวน
มีเรือนที่จอดอยู่ถูกคลื่นซัดจมลงไปสามลำ

เรือประมงที่จมนั้นเป็นของสมาชิกกลุ่มเรือประมง
ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกได้รับความเสียหาย
พายุมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ
เพราะว่าไม่คิดว่าจังหวัดระยองนั้นจะได้รับผลกระทบด้วย
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเฝ้าระวังกันอยู่
แล้วก็วิงวอนอยากจะให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา
เพราะว่าชาวประมงเรือเล็กนั้นมีรายได้น้อยค่ะ

ส่วนบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมถนนอารีราช
น้ำทะลักเข้ามาทำให้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครระยองและหน่วยกู้ภัย
ก็กำลังนำกำลังออกไปช่วยเหลือชาวบ้าน

ด้านริมชายหาดทะเลในพื้นที่เขตชายหาดแหลมแม่พิมพ์
อ่าวมะขามป้อมชายทะเลปากน้ำประแสอำเภอแกลง
รวมทั้งอีกที่หนึ่งก็คือชายหาดแถบอำเภอเมืองอำเภอบ้านฉางเนี่ยค่ะ
เป็นพื้นที่ที่เราคุ้นชินกันเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ร้านอาหารกลุ่มประมงเรือเล็กได้รับความเสียหายอย่างมาก
เพราะว่าทะเลมีคลื่นสูง สี่ถึงห้า เมตร
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกสำรวจความเสียหาย
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งประกาศเตือนห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
สั่งเรือท่องเที่ยวงดรับผู้โดยสารข้ามฝั่งเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำด้วย

จะมาถึงจังหวัดแถบภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ส่วนที่บริเวณหมู่บ้านอ่าวมะขามป้อมตำบลก่ำอำเภอแกลง
บ้านเรือนประชาชนและร้านอาหารหลายร้อยหลังคาเรือนที่อยู่ติดทะเลเนี่ย
ก็ถูกคลื่นซัดพังเสียหายมีไฟฟ้ารั่วด้วย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เร่งให้การช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะคะ